ไปเลยไปเยอะเลยทางนี้

มาหรือเปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะยังไม่เสร็จแป๊บนึงนะ จ้า

ดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ กับคน ก่อนหน้านี้ยังคุยอยู่ไหมคะ ค่ะ
เหมือนที่บอกมาค่ะว่าเชมเป็นเพื่อนคิดค่ะเป็นเพื่อนที่สนิท

ยังปกติ ก็ยังปกติค่ะช่วงนี้เอ็มก็งาน

เลยค่ะ หรือว่าเราก็ไม่ไม่อยากมีด้วย

เหมือนที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยแบบคิดอาจจะแบบ

มักจะทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆเหมือนแบบ
ที่ผ่านมาเวลาที่แบบเราคบใครเราก็จะแบบเฮ้ย
ทำอะไรกับเขาเยอะนู่นนั่นไปนู่นไปนี่กันอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำ
อยากกินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้จะกินอะไรก็ได้

เหมือน relax สบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ relax ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เหมือนคิดโชคดีคิดคิดมีเพื่อนที่ดีหลายคนที่แบบ
ชวนไปกินข้าวได้แบบคิดบอกว่าคิดอยากไปดรีมเวิลด์อย่างเงี้ย

หนุ่มๆมีเข้ามาบ้างไหมคะ เออ

ค่ะใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเคยมี
กับชะเอมอะไรเงี้ยหนุ่มๆก็เลยอาจจะแบบเอ๊ะยังไง
ไม่หรอกคือเหมือนเหมือนเหมือนคนส่วนมากอะไรเงี้ยมักจะเชื่อว่าแบบคริสอาจจะแบบ
ไม่โสดจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
พี่เต้ครับอย่างความสัมพันธ์กับพี่เป้ประลมเองอะครับ

ก็เหมือนที่บอกที่ผ่านมาค่ะว่าพี่เต้ก็เป็นรุ่นพี่ที่คิดรู้จักค่ะ
จริงเมื่อวานที่ก็ไปงานที่ร้านของพี่เต้มา
ก็ในฐานะที่เรียกว่าเป็นคนรู้จักกันก็ยังถือว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีงามกันอยู่ค่ะ
พี่เป็นน้อง คะ เราไปไหนด้วยกันมาไปไหนมา มาด้วยกันบ่อย

ไป hang out อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ
คือบางทีคิดว่าเวลาคนบอกว่าไปไหนด้วยกันอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะไม่มีมูลความจริงก็ได้นะคะ
เพราะว่า ถ้าจะนับดูวันหนึ่งเนี่ยคิดก็เจอคนเยอะมาก
คะ ยังขนาดไหนครับ

คะ เขามีจีบไหมครับ ไม่นะคะ

ถ้าใครจะจีบก็ต้องจีบคิดยังเปิดเผยนิดนึงล่ะค่ะ

คือคิดไม่ได้มองว่ามันตอกย้ำ

แล้วก็เหมือนตอนแรกทางวงมาก็

แล้วก็เราก็ได้คุยทั้งกับตัวพี่เป้ที่เป็นนักร้องนำวงมา

ถ้าเราทุกคนอยากทำให้งานมันออกมาดีที่สุด

คิดไม่ได้มองว่าแบบ เอ่อมัน

นะคะ เป็นการแสดงที่แบบ

ไม่งั้นป่านนี้ใบเฟิร์นก็แย่แล้วสิคะ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไปจำวัดต่อไหม